คุณผู้ชมใครที่ใส่ของมีค่าไปเที่ยวน้ำตก
คุณอาจจะไม่โชคดีเหมือนผู้หญิงคนนี้ก็ได้นะคะ
เพราะว่าเธอใส่แหวนเพชรเกือบกระหลัดนะคะเกือบแสน
ไปเที่ยวน้ำตกแต่ทำหลุดหาย
แต่มีอาชีพใหม่ก็คือการงมหาแหวนหรือการงมหาของมีค่า
คุณขาหาเจอด้วยค่ะและให้ดูน้ำตกก่อน
เป็นคุณคุณคิดว่าหาเจอไหมล่ะ ไม่มีทางเจออะถ้าเกิดผมเห็นน้ำขนาดนี้
มันก็ต้องไหลไปตามซอกหินซอกอะไรอย่างนี้
งมเข็มในมหาสมุทรของจริง ทำใจเถอะประมาณเนี้ย
น่าจะคุยกับตัวเองแต่ผู้หญิงคนนี้บอกว่า
มันต้องมีทางสิคุณนิดโพกุลอายุสี่สิบห้าปี
ไปเที่ยวน้ำตกคลองลานที่จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ
แล้วทำแหวนหล่นหล่นตกที่น้ำลึกและไหลเชี่ยว
แต่ไม่น่าเชื่อค่ะ เธอบอกว่าเนี่ย
ไปเจอผู้ชายคนนี้ชื่อในแพ็คขันหยกเป็นนักดำน้ำ
และนักค้นหาอิสระเอออาชีพนี้นักค้นหาอิสระ
ดำน้ำด้วยใช้เครื่องสแกนโลหะค้นหา
ครึ่งชั่วโมงเจอเจอค่ะแหวน
เดี๋ยวนะเขาไปเจอคนคนนี้ได้ยังไงเนี่ย
เดี๋ยวเล่าให้ฟังแต่แหวนเนี่ย
ไปติดอยู่ที่โขดหินใต้น้ำ
พอได้คืนต้องใส่คืนที่เดิมแล้วต้องถ่ายโชว์สักนิดหนึ่ง
คืนได้ไงอะเนี่ยตามหัวข้อที่ขึ้นเลยเหลือเชื่อ

นางนิดเล่าให้ฟังว่าหกมกราคมมาเที่ยว
มาเที่ยวกับครอบครัวเดินชมธรรมชาติตามทางเดินไป
พอถึงหน้าน้ำตกเอ๊ะมันสวยดีเดินลงไปถ่ายตรงโขดหิน
สวยจริงสวยจริง แต่ลื่นค่ะทีนี้ตกน้ำ
ยังดีที่มีนักท่องเที่ยวดึงมือเธอไว้ได้
บอกว่าแม้ตัวไม่ไหลไปกับน้ำแต่ก็เปียกทั้งตัว
ตอนนั้นก็ยังถ่ายรูปต่อไปเรื่อย
ได้เวลากลับที่พักในตัวเมืองกำแพงเพชร
อาบน้ำจับมือตัวเองไงคะทีนี้
แหวนหนึ่งกระหลัด หายไปไหน
มาดูที่ภาพถ่ายพบว่าแหวนหลุดหาย
ไปจากนิ้วกลางด้านซ้ายไปแล้ว
คือเขามีการเปรียบเทียบนะคะว่าเขาถ่ายตอนนี้ตรงกี่โมง
แต่มันมีอยู่จุดหนึ่งที่แหวนเธอหายไป
ตอนเช้าค่ะกลับมาที่น้ำตกคลองลานเลย

เอาพวงมาลัยมาไหว้เจ้าพ่อเจ้าแม่ที่หน้าน้ำตก

มีคนมาอ่านค่ะก็เลยแนะนำนักดำน้ำมาช่วยงมหา

สรุปสุดท้ายเจอนะคะก็ต้องขอขอบคุณทั้งเจ้าหน้าที่
อุทยานแห่งชาติคลองลานที่อำนวยความสะดวก

และขอบคุณคนที่ค้นหาค่ะ
คุณแพ็คขันหยกเอาฟังดีนะชื่อนี้นะคะ
ลองไปหาดูในเฟซบุ๊กนะคะ
ขันหยกนักค้นหาอิสระเอาสิ
ผมทำของตกในห้องผมยังหาไม่เจอ

ให้พี่ เออมาช่วยหาดู ให้นักค้นหาอิสระมาช่วยหา

ถ้าเป็นเราเราถอดใจไปกลับบ้านดีกว่า
เจอแล้วอันนี้เป็นความสามารถส่วนบุคคลจริง
แล้วก็เก่ง มากๆ นะคะสุดท้ายก็หาเจออืม ครับ